ผู้ใหญ่นิดนึงหลายคนอยากรู้เรื่องการเมือง

ช่วงนี้การเมืองโอ้โหเข้มข้นซะเหลือเกิน

ถูกต้องนะคะโดยเฉพาะถ้าจะพูดถึงเรื่องคลิปของนักการเมือง
กับนักเคลื่อนไหวที่มีการถูกเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียล
อัน นี้แบบตอนเห็นตอนแรกก็แอบช็อกเหมือนกัน นะฮะก่อนหน้านี้ใช่ นะคะแล้วก็มีหลายกระแสที่ออกมาพูดถึงหลังคลิปที่ปรากฏออกไป มีความคิดความเห็นออกมานะคะจากผู้บัญชาการทหารบกก็แสดงความเห็นใจ ครับ
ว่าเหตุการณ์นี้ทางคสช.และกองทัพไม่ได้อยู่เบื้องหลังนะคะ
ส่วนทางด้านของพรรคพลังประชารัฐยังคงเดินสายทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ
แม้ว่าจะมีกระแสโจมตีเรื่องของการจัดระดมทุนวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้
แกนนำพรรคบอกว่าขอให้ร้ายกันแค่พองามก็พอนะคะ
โดยเรื่องนี้นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐไปเป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานพรรคในเขตหนองจอก
รงการหาเสียงเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐ ไปเปิดศูนย์ประสาน
งานที่จังหวัดนครปฐมพร้อมระบุถึงกรณีพรรคถูกโจมตีเรื่อง
ซึ่งเชื่อว่าจะชี้แจงได้พร้อมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อ
เมืองคือการแข่งขันให้ไร้ป้ายสีกัน แต่ก็ควรทำกันพองาม
อย่าให้เลยเถิดจนประชาชนประชาชนนั้นกลับมาเบื่อหน่ายการเมืองนะคะ ไป
ดูอีกพรรคหนึ่งค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองหัวหน้าพรรค
ประชาธิปัตย์ออกมาระบุนะคะที่สังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับการ
จัดโต๊ะจีนระดมทุนของพรรคพลังประชารัฐออกมาแสดงความ
คิดความเห็นเรื่องนี้ว่าคือมีกลไกมีการใช้กลไกในการ
ใช้ทรัพยากรของรัฐไปเอื้อประโยชน์ให้หรือไม่ ผู้ให้คำตอบ
ได้ดีที่สุดคือกกต.ค่ะในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองและ
หน่วยงานของรัฐที่มีชื่อถูกพาดพิงจะต้องออกมาชี้แจง
ให้ความชัดเจนต่อสังคมในเรื่องนี้ด้วย นะคะ นอกจากนี้ ครับ
ก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวออกมาจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีก็ไปโพสต์ข้อความให้กำลังใจสมาชิกพรรค
พรรคที่ถ่ายภาพพร้อมกับแกนนำพรรคคู่กับรูปปั้นปูยักษ์
ระหว่างการลงพื้นที่รับฟังปัญหาประชาชนที่จังหวัดกระบี่นะคะ
ก็ไปโพสต์ข้อความแบบนี้แหละค่ะชอบรูปปั้นที่ถ่ายจังค่ะน่ารัก
ดีคิดถึงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ อะเป็นข้อเป็นความ